แม่รู้มาตลอดว่า ลูกแม่ทำงานร้านอาหาร เออ
แม่ไม่เคยคิดว่าลูกชายแม่ไปค้ายา

ลูกชายแม่นี่คือพ่อค้ายารายสำคัญนะ

และท้ายที่สุดลูกแม่โดนวิสามัน
จังหวะที่แม่มาเจอลูกในสภาพเป็นศพแล้ว

แม่รับไม่ได้คิดว่าลูกทำงานร้านอาหารมาตลอด

แต่นี่ค่ะคือเจ้าหน้าที่ตำรวจวิสามัน
เหน่งบ้านถิ่นหรือว่านายอำนาจวงสูง

โอ้โหโดนยิงเข้าไปทั้งตัวเนี่ยคือรวมสิบกว่าแห่งเลยนะ
ตายอยู่คารถเก๋งเบาะอยู่ที่เบาะคนขับอะค่ะ
แล้วในมือของนายอำนาจ
ยังกำอาวุธปืนจุดสามแปดอยู่เลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านป่าทุ่งบ้านทุ่งป่าดำ

ค้นดูในกระเป๋ากางเกงคนตายเนี่ยนะ

ที่เบาะรถเจอยาบ้าอีกสี่ร้อยเมตร
แล้วตำรวจได้รับบาดเจ็บด้วยจากเหตุการณ์ครั้งนี้

นะคะดาบตำรวจอมรณัฐอากาศเมฆ

นำตัวตำรวจส่งโรงพยาบาลแล้วนะ

ปรากฏว่าเจอแฟนของนายอำนาจ

เป็นพ่อค้ายารายสำคัญมาเปิดห้องพัก

เจ้าหน้าที่ก็เลยปิดล้อมจับกลุ่มนั่นเองนะคะ